แทบจะรับงานคู่กันไปแล้วสำหรับเบิ้ลปทุมราชและก้องห้วยไร่
จับคู่กันดังปังจริงแฟนรอเบิ่งความฮา
จ้ะไม่ว่าเวลาไหนก็สร้างสุขอะแต่ก็ทุกข์เป็นช่วงๆอ้าวกินชาบูยังไงให้
ได้ฮาเกือบติดคอโอ้ยไปเบิงโลด พาคน
มากินเข่าในห้าง หลอด
ใช่ปะ เบิ้งจะไปกระหลอด งู เบิ้ลปทุมราชยิ้มแห้งเลยล่ะค่ะ
คนไม่รู้อะนะคะไม่ผิดไม่ผิด
เจ้าฮู้จักบ่ มัลติฟังก์ชัน
หือ คีบได้ดูดได้
ค่อยสิหัวบ่ได้ปึกเด้อ

อย่าว่าคอยเด้ออย่าว่าคอย คอยบ่ได้ปึก